เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

อย่าล้มมา
พี่ดีนที่นี่อาจจะมีง่ายกว่า
เออ
พี่นีอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไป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

มาได้มากมาได้มาก

อ่าของของพี่ลุง

ลงตรงเลยครับ

รถสูงมาเลย